เพราะว่าลูกชายคลุ้มคลั่งถือมีดขู่ไปขู่มา
แล้วก็แม่บอกว่าโอ้โหไม่ใช่ครั้งแรกที่ลูกคลุ้มคลั่ง
อาจจะเป็นเพราะฤทธิ์ของยาเสพติด
เคยพาลูกไปบำบัดแล้วก็ตามนะฮะแต่กลับมาเสพยาอีกครั้งนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ต้องไประงับเหตุนะครับ
เหตุการณ์นี้ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะฮะ
ว่าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่บ้านเล็กที่หนึ่งร้อยสิบสี่บ้านสวนผัก
ริมถนนสายสี่สิบเอ็ดตำบลร่อนพิบูรณ์อำเภอร่อนพิบูรณ์เนี่ย
มีชายคุ้มคลั่งทำร้ายร่างกายแม่ของตัวเขาเองนะครับ
รวมทั้งทำร้ายร่างกายแล้วก็ขู่สมาชิกในครอบครัว
เหตุการณ์เกิดบ่อยครั้งจนทางครอบครัวเอือมระอานะครับ
แล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาจับกลุ่มไม่ดำเนินคดี

เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาที่บ้านหลังนี้มาพบกับชายคุ้มคลั่ง
ก็คือนายดุลยภพเกรดคงแก้วอายุยี่สิบปีแล้วนะครับ
ซึ่งนายดุลยภพเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ก็มีอาการสงบลงนิดหน่อยนะฮะ
สั่งห้ามเลยห้ามนักข่าวถ่ายภาพบันทึกภาพของตัวเขาเอง
แล้วก็ในบางครั้งก็มีอาการโวยวายมีมีดถืออยู่ในมือ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะในปฏิบัติการในการควบคุมชายคนนี้นะครับ
โดยนางกรุณีเกรดคงแก้วแม่ของนายดุลยภพชายคุ้มคลั่งนี่ก็เปิดเผยนะครับว่า
ลูกชายออกจากบ้านไปตั้งแต่อายุสิบสามนะฮะไปอาศัยอยู่กับญาติ
แล้วก็ทำงานอยู่เกาะพงันจนกระทั่งได้กลับมาอยู่ที่บ้านได้ไม่นาน
หลังจากผ่านไปเจ็ดปี ทราบว่าก่อนหน้านี้ลูกชายก็ติดยาเสพติด
แล้วก็ญาตินำเข้าบำบัดรักษาตัวมาแล้วหนึ่งครั้ง
หลังจากกลับมาอาศัยอยู่ที่บ้านกับแม่เนี่ย
ก็เป็นคนเก็บตัวไม่สูงสิงกับใคร
แต่ก็มีอาการคุ้มคลั่งบ่อยครั้ง
แล้วก็ที่ผ่านมานะทำร้ายแม่และคนในครอบครัว

คนในครอบครัวก็ต้องหนีออกจากบ้าน
คือกลัวกลัวจะถูกทำร้ายร่างกายหรือบางทีกลัวจะถูกฆ่าด้วยซ้ำนะฮะ
ล่าสุดก็ลูกชายพยายามที่จะทำร้ายร่างกายผู้เป็นแม่อีก
ทีนี้ครับพี่ชายต้องเข้ามาห้าม
กลัวกลัวแม่จะตายกลัวแม่จะถูกน้องทำร้ายร่างกายนะครับ
จากนี้จะปล่อยให้เจ้าหน้าที่ จับกลุ่มตัวไป
แล้วก็ไปดำเนินการตามขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่เห็นสมควร
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบำบัดรักษา
เรื่องของการดำเนินคดีนะฮะฟังเสียงผู้เป็นแม่หน่อยครับ

ก็คุมตัวของชายคุ้มคลั่งคนนี้ไปสงบสติอารมณ์นะฮะ
แล้วก็ต้องตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะ
แล้วก็ต้องดำเนินคดีฐานทำร้ายร่างกายบุพการีต่อไป
ส่วนการจะนำไปบำบัดรักษาผู้เป็นแม่ก็บอกอนุญาตเลย
ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็คนที่อยู่หน่วยงาน
เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบำบัดรักษาคนติดยา
ช่วยพาลูกชายไปรักษาหน่อยนะฮะ